นอกจากวิกฤตโรฮิงญาแล้วนะครับ
หลายคนอาจจะหลงลืมการสู้รบระหว่างกองทัพพม่า

ที่เกิดขึ้นในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา
และส่งผลกระทบทำให้มีผู้หลบหนีภัยสงครามเข้ามาในประเทศไทย
วันนี้ในรายงานพิเศษคลื่นมนุษย์
ไทยกับวิกฤตผู้ลิภัยศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนที่ สอง
จะพาไปทำความรู้จักกับผู้พลัดถิ่นชาวไทยใหญ่

อยู่ในค่ายผู้พลัดถิ่นติดกับชายแดนของไทย
แม้จะมีการเจรจาสันติภาพ
ระหว่างรัฐบาลพม่ากับกลุ่มชาติภัณฑ์แล้ว
ชีวิตของคนเหล่านี้ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ
มีหนำซ้ำตอนนี้ยังจะถูกกดดันให้กลับไปอยู่ที่เดิม

ซึ่งเดือนนี้พวกเขาก็จะได้รับเป็นเดือนสุดท้ายครับ
ที่นี่คือหมู่บ้านเปงผ้าที่อยู่ของชาวบ้านกว่า สองพันหกร้อย คน

คำว่าเปงผ้ามีความหมายเป็นภาษาไทยว่าสูงเทียมฟ้า
เป็นชื่อที่ตั้งตามลักษณะของหมู่บ้านแห่งนี้

ประชิดแนวชายแดนไทยที่จังหวัดเชียงราย
ที่นี่ยังถูกเรียกอย่างไม่เป็นทางการ
ค่ายผู้พลัดถิ่นดอยก่อวันด้วย

ไม่ใช่ที่ที่ชาวบ้านอยู่มาตั้งแต่เกิด
แต่เป็นพื้นที่พักพิงจากการหนีภัยสู้รบ
จากทหารพม่าและว้าเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน
และภาพในวันที่หนีตายยังอยู่ในความทรงจำของสวยจี
สาวชาวไทยใหญ่วัย ยี่สิบห้า ปีคนนี้
ในตอนนั้นเธอจะยังเป็นเด็ก

ทำให้สวยจีและชาวไทยใหญ่ในหมู่บ้านเปงผ้า
มีข้อจำกัดในการไปทำงานหาเลี้ยงชีพ

ในประเทศไทยที่ตามกฎหมายแล้ว

ความช่วยเหลือจากองค์กรนานาชาติ
จึงเป็นปัจจัยเลี้ยงชีพที่สำคัญที่สุด
ซึ่งสวยจีชาวไทยใหญ่ในหมู่บ้านแห่งนี้บอกว่า
ที่ผ่านมาความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่าง

แต่มีเกลือถั่วเน่าแล้วก็น้ำมันอีก
ตอนลดลงมาสิบสามโล
แต่ตอนนี้ สิบสอง โลเองค่ะ ต่อหนึ่งคน

และชาวไทยใหญ่ในค่ายดอยก่อวันเคยได้รับ
กำลังจะหายไปตั้งแต่เดือนนี้

ของชาวไทยใหญ่ในค่ายดอยก่อวัน
โดยพวกเขาต้องการส่งเสียงข้อเรียกร้องสี่ข้อ

โดยหนึ่งในนั้นคือการเรียกร้องให้หน่วยงานต่างชาติ
ทบทวนการยุติความช่วยเหลือ

ถึงเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย
นอกจากอาหารสำหรับดำรงชีวิตในแต่ละวันแล้ว
การตัดลดความช่วยเหลือยังครอบคลุมไปยังปัจจัยอื่นๆที่จำเป็นด้วย
อาคารหลังนี้เป็นที่ตั้งของสถานพยาบาลประจำค่ายดอยก่อวัน
เป็นที่พักพิงของชาวบ้านในยามเจ็บป่วย
ในวันนี้มีคนไข้นอนพักรักษาตัวที่นี่
เพื่อให้หมอกาคำหมอประจำหมู่บ้านชาวไทยใหญ่
คอยดูแลอาการอย่างใกล้ชิด
หมอกาคำบอกว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่จะป่วยด้วยโรคทั่วไป

จะส่งตัวข้ามไปรักษาที่ประเทศไทยโดยเร็วที่สุด
ตอนนี้เป็นมันมีอยู่โรคโรคเกาต์ ก็ โรคกระเพาะ

แล้วก็โรคทางเดินอาหาร
สถานพยาบาลแห่งนี้ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่ได้รับผลกระทบ
จากการตัดงบประมาณช่วยเหลือจากองค์กรนานาชาติ
ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึงมาวันนี้

ทีละหน่อย แต่ก่อนที่ยัง
เราเราเคยได้งบประมาณซื้อยา อยู่ประมาณ สี่หมื่นกว่าถึง
ห้าหมื่น แต่หลังจากนั้นก็
เริ่มลดลงทีละหน่อยทีละหน่อย
คือการลดลงนี่ไม่ก็ทางเจ้าของมันก็บอกอยู่ว่า
มันเงินไม่พอ จำเป็นต้องลด

แล้วก็ตามที่เขาให้มาแล้วก็ลดลดต่อไป
แม้แนวโน้มการตัดลดงบประมาณ
จะเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี
แต่สถานการณ์ล่าสุดที่หน่วยงานความช่วยเหลือ

ที่เคยให้กับหมู่บ้านเปงผ้า
ทำให้หมอกังวลถึงความลำบากในอนาคต
ลำบากคือยาไม่พอใช้มันลำบาก
เนื่องจากเราอาจจะยาได้
มันก็อย่าอย่าไม่ได้พ่ออย่าไม่มี
พอคนไข้คนไข้ก็หายหายไม่สนิท
แล้วก็เริ่มต่อเนื่องขึ้นมาอีก
จำเป็นจะต้องส่งไปทาง ฝั่งไทย
ที่นี่คือโรงเรียนดอยก่อวัน
ตั้งอยู่ใจกลางหมู่บ้านเปงผ้า
เป็นแหล่งศึกษาของเด็กๆกว่า สองร้อย คน
ส่วนหนึ่งเป็นเด็กกำพร้าที่ทางโรงเรียนทำหน้าที่อุปการะด้วย
แน่นอนว่าโรงเรียนแห่งนี้ก็ได้รับผลกระทบ
จากการตัดลดงบประมาณมาตั้งแต่ช่วงที่พม่า

ตอนแรกที่จะมาช่วยตั้งแต่ต้นๆ
ก็ ตกลงกันไว้ว่าจะช่วยระยะสิบปี
ครับ ก็ ตอนที่ครบ สิบ ปีก็ ตรงกับที่ ลงเซ็นสัญญาหยุดยิงกันพอดี
ก็คนที่มาช่วยก็เห็นว่า อาจจะที่โรงเรียนนี่อาจไม่ต้องการการช่วยเหลือแล้ว
เขาก็หยุดหยุดไปเลยครับ
และอีกเหตุผลหนึ่งที่ผู้อำนวยการโรงเรียนดอยก่อวันได้รับจากผู้ให้ความช่วยเหลือ
คือสิ่งที่พวกเขาคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ชาวไทยใหญ่กลุ่มนี้
จะสามารถกลับไปอาศัยอยู่ที่เดิม
ทั้งที่ในความเป็นจริงสถานการณ์ไม่ได้เป็นแบบนั้น
คนช่วยเหลือเขาก็เห็นว่า สามารถกลับไปได้แล้ว
เพราะว่า ไม่ได้มีการสู้รบกันแล้ว

แต่ จริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ
เพราะว่าชาวบ้านที่มาอยู่ที่นี่ก็คือ ถิ่นเดิมของเขา
ที่เขาเคยอยู่มาเนี่ยคือมีกลุ่มอื่นมาอยู่แทนแล้ว

นี่เป็นข้อเท็จจริงเดียวกับที่สวยจีเล่าให้ฟังว่า
สถานการณ์ที่บ้านเกิดของเธอยังไม่ปกติ
ยังมีอยู่ค่ะสงครามพม่ากับไทยใหญ่นี่ค่ะ นับตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป
ชาวไทยใหญ่ที่นี่จึงยังไม่มีใครทราบชะตากรรมว่าจะเป็นอย่างไร
เพราะชาวไทยใหญ่ในค่ายดอยก่อวันไม่สามารถกลับไปอาศัยที่เดิมได้
ขณะเดียวกันความช่วยเหลือที่เคยได้รับก็กำลังจะหมดลง

ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน